อย่างที่จังหวัดแพร่ก็มีเหมือนกัน
ชาวบ้านบอกขอต้นตะเคียนที่นี่นะ
ได้โชคได้ลาบได้เรื่องของการงานทำค้าขาย

ก็นี่เลยค่ะมาเจอกับเจ้าแม่แห่งนี้นะจ๊ะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ
อยู่ที่บริเวณโคกหนองนาโมเดล
แล้วมีหลังคามุงไว้อย่างดีด้วยนะนะมีป้งมีป้ายมีการตกแต่งประดับประดาคือดูแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นมืออาชีพอ่าจุดนี้ค่ะเป็นของนางกัญญาพักออมแก้วอายุหกสิบแปดปีค่ะ
ชาวบ้านดอนชัยหมู่หนึ่งตำบลสะเอียบอำเภอสองจังอำเภอล่องจังหวัดแพร่
ตะเคียนที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นตะเคียนท่อนเดียวกันแต่สังเกตดีนะจะแตกแยกออกมาเป็นสองท่อน
ท่อนแรกอยู่ด้านบนจะมีชื่อเรียกว่าตะเคียนเงินท่อนสองอยู่ด้านล่างเรียกตะเคียนทองค่ะ
ซึ่งเราไปสอบถามนะคะกับทางคุณกัญญพักหรือแม่สายเนี่ยนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าจุดนี้มันเป็นโคกหนองนาโมเดลคือบริเวณทำสวนทำการเกษตรผสมผสานของแม่สายเขา
แม่สายเขาก็ฝันค่ะฝันว่ามีคนเนี่ยมาบอกว่าจะมีโชคใหญ่ขนาดเท่าหน้ารถหกล้อ
ถ้าหากว่าขุดใต้ผืนดินขึ้นมาเนี่ยนะคะจะมีโชคแน่ก็เลยจ้างคนขับรถแบ็คโฮมาขุดเลยค่ะ
ขุดไปขุดมาเอ้าทำไมไม่เจออะไร ก็เลยให้สามีนะคะรวมถึงตัวเองด้วยนี่นะคะจุดธูปอธิษฐานจิตบอกว่าถ้าเกิดว่าฝันเป็นจริงนะ เออ อ่า
มีโชคมีใหญ่ตามที่บอกแล้วก็เดี๋ยวจะมาบูรณะมาสร้างสารให้เป็นที่เรียบร้อย
แล้วเสร็จแล้วตามนั้นก็ให้รถแบ็คโฮลเนี่ยมาขุดต่อ ขุดไปขุดมาเจอตะเคียนต้นใหญ่ ตามฝันจริงค่ะ นี่ไง

มีเรื่องราวเล่าให้ เห็นเป็นฉากฉากเลยนะคะว่าเกิดอะไร ขึ้นบ้างแล้วก็บูรณะมาแบบไหนจนกระทั่งสวยงามแบบนี้นะคะ นี่ เออ แบบ นี้เลยนะ
และหลังจากที่นำตะเคียนมาไว้ที่ศูนย์แม่สายเจ้าของโคกหนองนานี่นะ ก็ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลมาต่อเนื่องหลายแสนบาท

ซื้อแบบว่าเผื่อไม่ได้ตั้งใจถูกซะงั้น
ดิฉันก็ไม่เคยตั้งใจนะ ใช่ แต่ว่าไม่เคยถูกเหมือนกัน

เออมันเป็นดวงไงนะคะ
บางคนเขาก็บอกเออมาขอโชคขอลาบก็ใช้วิธีจุดทูปเสียงไทยเอาแล้วกันนะ
แต่ส่วนสำหรับแม่สายเจ้าของพื้นที่เนี่ยคือนั่งอยู่เฉยเดี๋ยวก็มีแม่ค้าลอตเตอรี่เดินมาถึงที่เลย

แต่ก็ได้เฉยเลย เออเอาแต่ว่าไม่ใช่แค่แม่สายคนเดียว แบบนั้นก็ถูกฮะ
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นที่เคยมาขอโชคลาภ

โอ้ดีอยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ
อยากลองไปลองดูก็ลองเสี่ยงกันละกัน